รู้จักมะเขือพวงพี่รู้จักมะเขือพวงกันไหมคะ
เม็ดเล็กป่ะ มะเขือพวง รู้จักเนี่ยพี่ชอบใส่แกงเนื้อ

แต่ว่าคือมะเขือพวงเนี่ยนะครับมันเป็นภูมิปัญญาคนไทย
ไม่ให้เราได้คอเลสเตอรอลเยอะ
ค่ะ รสชาติมันก็จะเฝื่อนๆนิดนึง ไม่ใช่ ใช่ขมๆหน่อย
พี่สองคนไม่ใช่นะพี่ผิดพี่ผิดผิดผิดมะเขือพวงหวาน บ้า
จริงไปชิมกันค่ะ
นี่ใช่ไหมที่เรียกว่ามะเขือพวง ใช่นี่แหละมะเขือพวง
ปุ้ยปุ้ยพูดไม่ผิดใช่ไหมว่านี่มันคือมะเขือพวงมะเขือพวง
เมื่อกี้พูดผิด อ่าเมื่อกี้พูดผิดพูดไปว่าอะไรนะ
พวงอะไรสักอย่างแล้วมันจะหวานได้ยังไงปุ้ยบ้าไม่ได้ มันหวาน
คือบ้านหลังนี้เขาปลูกไว้หลายต้นมีต้นนี้ต้นเดียวเท่านั้นที่หวาน
เพื่อนบ้านเอ่ยนักข่าวเอ่ยเขาไปพิสูจน์มาแล้วว่ามันหวานจริง
ต้นนี้คุณผู้ชมโฟกัสดีดีนะคะมะเขือพวงต้นนี้แหละค่ะ
ต้นนี้แหละนะคะเป็นของคุณสามารถน้อยพันธ์อายุสี่สิบหกปี
เป็นเจ้าของต้นมะเขือพวงบ้านเลขที่ สิบสองทับสอง หมู่ที่
ตำบลคลองอุดมชลจรอำเภอเมืองฉะเชิงเศร้าค่ะ
เล่าบอกว่าคือผลมะเขือพวงต้นที่ปลูกเนี่ย
เฉพาะต้นหน้าบ้านเท่านั้นนะต้นนี้ต้นเดียวที่มีความแปลก

หวานเหมือนกับพุทราพุทราที่สุกแล้วอะ ใช่นะคะต่างไปจากมะเขือพวงทั่วไปที่มีรสชาติเฟื่อนขมอมเปรี้ยว ทีมข่าวก็เลยไปพิสูจน์พร้อม เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ไปเด็ดจากต้นมากินแบบนี้เลยค่ะ พูดเลย
อธิบายสิ หวาน หวานหวานมาก ลูกสุกมันก็ไม่หวานหรอกแมนนี่แต่นี้หวาน เนี่ยหวาน ธรรมดาลูกดิบมันมันจะ มันจะ นี่มันหวานหมด ได้เชิญคุณรสลินฮะ เออ เดี๋ยวอยู่ไหนเนี่ย ฉะเชิงเทรา
เดี๋ยวผมลางานวันผมจะไปลองดูดิว่ามัน

ต้นอื่นเฟื่อนขมอมเปรี้ยวเล็กน้อย

พี่ไม่ทัน ไม่ทัน โอ้โห ไม่ทันแล้วพี่
พี่พี่ชิมหรือพี่กินจริงเนี่ย
นี่น่าจะหิวแหละดูออกนะ กิน

เป็นองุ่นเลยนะพี่ เออ กินเหมือนแบบพุทราจริงอะเห็นไหมคะ คือแบบดูอร่อยมากเลยนะคะ คุณสามารถบอกว่า ใช่
ก็เพิ่งรู้ว่ามะเขือพวงต้นนี้มีรสชาติหวานก็เพราะว่าตอนแรกเนี่ยจะเก็บมะเขือพวงเอาไปใส่ในยำปลากระป๋อง
แล้วจะไปจัดงานเลี้ยงสรรสังกับเพื่อน ปรากฏว่าเพื่อนที่ชิม มะเขือพวงเนี่ย ปรากฏว่ามาบอกว่าหวาน แกก็เลยไปชิมดูเฮ้ยหวาน
เลยไปตามหาจากมะเขือพวงในยำปลากระป๋องก็ไปหาว่าเอามาจากต้นไหนสุดท้ายแล้วก็มาเนี่ยค่ะมาเจอต้นนี้แหละต้นเดียวเท่านั้นที่อยู่หน้าบ้านหวานจริงๆนะคะ
อยากให้คนที่มีความรู้ความสามารถผู้เชี่ยวชาญด้านมะเขือพวงไปตรวจสอบหน่อยว่าทำไมถึงมีรสชาติหวาน
ใช่ค่ะพื้นดินก็ดินเดียวกันพี่เห็นไหมคะ คือปัจจัยแวดล้อมเนี่ยคือมันเหมือนกันหมดเลยแต่กลายเป็นว่าต้นนี้ต้นเดียวเท่านั้นที่หวาน
ประหลาดดีฮะ พี่ได้ยินกับหูแล้วใช่ไหมเมื่อสักครู่

พี่พี่เบิร์ตพี่เบิร์ตช่วยหน่อย เดี๋ยวเล่นใหญ่แล้วไม่มีใครเล่นด้วยเลย

เชิญอาจารย์ดีกว่าฮะเชิญอาจารย์ออสดีกว่าถ้าเป็นงั้น